ชาวบ้านเขาไปเจอบ้านนี้ไม่ได้เลี้ยงจราเข้นะ

คือบ้านค่อนข้างมีพื้นที่แล้วมีคูน้ำเนี่ยครับ

แล้วไม่ใช่ไอ้หัวจราเข้แบบ
แบบที่เขาเอามาหลอกกันด้วย เออ เออนี่ฮะ อาสามูลนิธิไอ้จระเข้ปลอมอะนะ ไม่ใช่นะ
ร่วมกับตันยูครับรับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่า
มีจราเข้ไม่รู้สายพันธุ์หรอกนะ
ยาวประมาณเกือบหนึ่งเมตรมานอนอาบแดดอยู่บนทางมะพร้าว
อยู่ในคูน้ำของบ้านเลขที่แปดศูนย์สี่ทับหนึ่ง

แขวงวัดพระยาไกรเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานคร
นำกำลังไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้นะครับ

ปลูกในรั้วรอบขอบชิดนะครับมีพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่
ข้างในมีต้นไม้มีคูน้ำนะครับ
คูน้ำนี่กว้างประมาณสามเมตรลึกหนึ่งเมตรล้อมรอบอยู่
ซึ่งคูน้ำเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อมกับแหล่งน้ำธรรมชาตินะคุณผู้ชมนะครับ
กู้ภัยพยายามค้นหาจราเข้ในคูน้ำเดินดูกันแล้ว
ลงไปในคูน้ำแบบนี้ก็แล้วโอ้โหพี่เสี่ยงจังเลยนะครับ
ใช้เวลานานประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่เจอครับ
ไม่เจอไอ้เข้ฮะก็เลยถอนกำลังก่อน

ไม่ได้เลี้ยงแล้วก็เคยเห็นมาก่อนหน้านี้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
แต่ตอนนั้นไม่ได้แจ้งหน่วยงานไหนให้เข้ามาจับนะครับ
เนื่องจากในบ้านเนี่ยก็คือเจอประจำเจออะไรบ้างล่ะพี่

แต่คราวนี้โอ้โหจราเข้นะครับ
เวลามันอยู่ในน้ำเนี่ยมันดุนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำบอกว่าเจ้าของบ้านถ้าพี่เจออีกนะ
พี่รีบแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยจับนะ

ขอให้ขอให้เจอแล้วจับได้เร็วฮะ